ส่วนกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เพลย์เมคเกอร์ของทางเลสเตอร์โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
มันฉีกขาดแล้วก็ผิดหวังไปอย่างมากที่ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน
หวังว่าจะกลับมาแข็งแรงแล้วก็ฟิตกว่าเดิมโดยเร็วที่สุด
แล้วก็จะกลับมาช่วยงานต้นสังกัดรวมถึงทีมชาติไทยให้ได้ครับ
ส่วนการท่าเรือยืมตัวเบนเดวิสครับกองกลางทีมชาติไทยจากออกฟอร์ด
ทีมในศึกลีกวันอังกฤษมาร่วมทีมจนจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย
เบนเองก็ถือเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยนะครับ
ทั้งในชุดซีเกมที่เวียดนามแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน
คาโรบินสันกุญซือออกฟอร์ดก็บอกนะครับว่า
การปล่อยเบนมาเนี่ยก็ตัวนักเตะนะครับมีความสามารถมาก
มีความเทือทยานระดับทีมชาติต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ
เพื่อโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่และนี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาด้วยครับ
ส่วนสโมสรนครราชศรีมาครับก็เปิดตัวสู้ศึกไทยลีก
โดยมีคุณสุวัสดิลิปตะพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ในฐานะประธานกิติมศักดิ์ของสโมสรก็บอกว่า
ได้มีการปรับปรุงทีมในหลายด้านนะครับสร้างผู้เล่นชุดใหม่ขึ้นมา
แล้วก็จะต้องจบอันดับดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วได้ที่เก้านะครับ
มีการเปิดตัวนักเตะทั้งหมด ยี่สิบหก คน พร้อมเควินแบล็กเวลกุนซือใหญ่
ที่เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่มาด้วยนะครับโดยทีมงานใช้งบประมาณราวๆแปดสิบล้านบาทครับ
ปิดท้ายครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เพจของสมาคมกีฬาเพาะกายและก็ฟิตเนสแห่งประเทศไทย
ได้โพสต์ภาพผู้เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกมส์ประเภทเพาะกายรอบคัดเลือกโมเดลฟิสิกส์เยาวชนชายรุ่นความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ในโพสต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมีนักกีฬาเพาะกายในท่าทางต่างกว่าเก้าสิบภาพ
แต่ที่สะดุดตามากที่สุดก็คือภาพของหนุ่มน้อยเบอร์สี่สิบห้านะครับดูอวบนิดๆครับมีพุงเล็กๆนะครับแล้ว
ไม่ได้หุ่นกำยำเหมือนคนอื่นเขาก็มีกล้ามนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ
ในสิ่งที่รักแม้หุ่นตอนนี้อาจจะยังไม่สวยงามก็ตามครับ